รถยนต์คันหนึ่งตำรวจเนี่ยเรียกเพื่อให้ตรวจรถ

ขับหนีไปขับหนีไปไปชนรถชาวบ้านเป็นสิบคัน
สุดท้ายต้องยิงยางยิงยางก็จอดจนมุมในซอย

นี่กว่าจะเอาขึ้นมาได้ขึ้นมาได้นี่หมดสติเลยนะครับ
ตัวใหญ่ด้วยฮะก็ต้องมาช่วยกัน
นี่ฮะโอ้โหไปอยู่ในน้ำเป็นชั่วโมงครับ

นี่ค่ะโอ้โหแล้วตัวเบอร์เลอร์เลย

เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่คือช่วงริมคลองท้ายซอยรับประสงค์

ผู้ชายคนนี้ฮะกู้ภัยก็เอาตัวขึ้นมาจากน้ำ

แล้วก็พยุงกันแบบอย่างทุลักทุเล

ต้องพาไปประถมพยาบาลต่อแล้วค่อยส่งสอนอดินแดง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
สอนอดินแดงเนี่ยพยายามสกัดจับคนร้ายที่ขับรถเชฟโรเล็ตสีเทาดำ
หมายเลขทะเบียนกไก่ยยักษ์สี่สามแปดศูนย์นครสวรรค์คันนี้ฮะ
นี่คือตอนที่จนมุมในซอย ถูกยิงยางจนแตกแล้วแต่ว่าจุดเริ่ม
รถคันนี้ขับหนีการเรียกตรวจค้นของตำรวจมาจากสี่แยกศรีอยุธยา ก็มุ่งหน้าไปทางแยกฟอร์จูนนะฮะเลี้ยวซ้ายมาทางถนนดินแดง
ถึงสามเหลี่ยมดินแดงเจอรถติดก็เลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าใต้ทางด่วน
ไปเจอตำรวจจนมุมในซอยรัฐประสงค์เป็นซอยตัน
จังหวะนี้ตำรวจก็ต้องยิงล้อเพื่อสกัดด้วยนะฮะ
เพราะว่าก็ชนรถชาวบ้านมาหลายสิบคันนะครับ
คนร้ายวิ่งลงจากรถปีนข้ามกำแพงฮะเห็นตัวใหญ่อย่างนี้คุณเขียนมาสอนเห็นกำแพงนี้ใช่ไหม
ปีนข้ามไปนะฮะ ปีนข้ามไปเอาไปเจอนู่นฮะคลองฮะเป็นคลองระบายน้ำ
กระโดดลงน้ำครับหน้าบ้านคุณชวนพอดีฮะ

ท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาอดีตนายกที่ซอยหมอเหล็งเนี่ยฮะ
ซ่อนตัวอยู่แถวนั้นนะฮะแถวคลองระบายน้ำเป็นชั่วโมงครับ
แต่สุดท้ายตำรวจก็หาจนเจอครับ นี่คือถ้าตำรวจหาไม่เจอเอาขึ้นมาไม่ได้เนี่ย
ก็คงจะซ่อนอยู่ในนี้ เอาขึ้นมานี่ก็สลบเลย
สลบหมดสติอยู่พักต้องปลุกปลุกแล้วก็เรียกจนลุกขึ้นมาได้ครับ
แล้วหลังจากเข้ามาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ ซอยมันตันนะก็ทิ้งรถหนี ซอยมันตันมันก็ทิ้งรถหนีวิ่งเข้าบ้าน
แล้วมาโดนจับที่กลางคลอง ที่ที่เขาพี่เอ่อที่เขาจะกระโดดลงคลองนี่เขาสวนกับพ่อใช่ไหม ฮะ
เขาสวนกับคุณพ่อไหม ไม่เขามันวิ่งเข้าบ้านเขาไม่รู้มันไปอยู่บ้านไหนอยู่ตรงคลองบ้านไหนไม่รู้
เข้าบ้านแล้วก็ไปกระโดดท้ายบ้านเขาอีกทีหนึ่ง
เพราะมันเป็นคลองฝั่ง ที่มันไม่รู้ว่าน้ำลึก ไม่ใช่คนพื้นที่
ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็แหวกทางหนีไปไปตรงเสาวรีแต่ไม่ถึงเสาวรีตรงแค่สามเหลี่ยม
เขาก็เลยยิงยางพอยิงยางเสร็จก็
มีผู้ที่เสียหายจากการถูก
ผู้ชายคนนี้ขับรถชนเนี่ยก็มาแจ้งความด้วย
นี่ฮะพามาได้ก็ต้องพาไปสอนอนะครับ
ชัยชาวลิศธรรมลงนะครับบอกว่าคนร้ายถูกตำรวจจราจร
เรียกตรวจค้นบนถนนแต่ขับรถหลบหนี
ชนรถชาวบ้านเสียหายอีกหลายคัน

เดี๋ยวจะสอบปากคำจะขยายผลนะครับ

หรือว่าเรื่องของยาเสพติดหรืออะไรยังไง
นะฮะเพราะหนีขนาดนี้นะโอ้โห